มีรถเก๋งมาชนกับรถจักรยานยนต์

เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตทันที
หนึ่งคนนะคะไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ

เป็นแบบเลนสวนกันนะเนาะ

ก็เห็นภาพเลยว่ารถเก๋งสีขาว
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาชนกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็ถลายมาชนกับกระบะสีแดง
แล้วก็มาชนกับรถของเจ้าของกล้อง

นี้ลงในโลกออนไลน์นะคะ

อุบัติเหตุบนท้องถนนมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาที

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ

เขาขับมาจากอำเภอฝาง

แต่พอมาถึงจุดนี้ค่ะเขาไปชนกับรถจักรยานยนต์

อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ล่ะ
พอชนรถจักรยานยนต์ก็เสียหลักไงคะ

แล้วก็รถเก๋งของเจ้าของกล้อง

คนขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นชาวบ้าน
ในพื้นที่เสียชีวิตคาที่นะคะ

ใช่ค่ะคันนั้นน่ะเสียชีวิตครับ

เตรียมที่จะต้องมีการดำเนินคดีนะคะ
ก็เลยคาดว่าคนขับรถสีขาว

เดี๋ยวก็เนี่ยต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
แล้วถนนต่างจังหวัดที่โล่งแล้วไม่มีเกาะกลางถนนกั้นเนี่ยนะ
เกิดอุบัติเหตุทีนึงเนี่ยโอ้โหแรงระเนรนาศนะครับ